คุณผู้ชมให้ดูคุณลุงคนนี้
เพราะว่าอายุเยอะมากแล้วค่ะ

คุณปู่กำลังนั่งขัดกระบอกปืนอยู่

ทีนี้คุณปู่รู้สึกคัน

เห็นภาพแบบนี้ไม่ต้องอ่านต่อแล้ว

กลายเป็นว่าใช่คุณปู่เสียชีวิตเลยนะ
นี่จริงเป็นปืนรักของคุณปู่นะ
แกจะเอามาเช็ดทำความสะอาดเป็นประจำนะฮะ
คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้ค่ะ
ตำรวจสพนปลือไปตรวจสอบบ้านหลังนี้
อยู่ในซอยโรงน้ำที่บังละมุงชนบุรี
คือได้รับแจ้งว่ามีคนโดนยิงเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อวานบ่ายนะคะ
หลังบ้านไปเจอศพคุณปู่เจียน
วรรณพงศ์อายุเก้าสิบเอ็ดปีสภาพคือนอนตะแคงข้าง

แล้วโดนยิงเข้าที่กกหูด้านขวากระสุนฝั่งในค่ะ

แล้วก็เจอปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดขนาดลำกล้องยาวสี่นิ้ว
กระสุนยังคาอยู่ในลูกโม่หกนัด

ตำรวจก็เก็บขม่าวดินปืนในตัวของคุณลุง
แล้วก็เก็บอาวุธปืนไปตรวจสอบนะคะ
ถามกับคุณย่าลำไยบุญชูอายุเจ็ดสิบห้าปี
ย่าก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยอยู่กินกับปู่เนี่ยมาห้าสิบกว่าปีแล้ว
ปกติปู่เนี่ยนะก็จะเอาปืนออกมาทำความสะอาด
เดือนก็เอามาขัดเอามาทำความสะอาดทีนึง
ทีนี้ไอ้ล่าสุดเนี่ยนะปู่แกก็เอาอาวุธปืนมาทำความสะอาดปกติ

ปั้งได้ยินเสียงดังแบบนี้
แล้วพอหันไปมองอ้าวปู่แกฟุบลงไปเลย
กองกับพื้นเลยก็รีบบอกพี่น้องให้มาช่วย
ลองฟังเสียงคุณย่าดูค่ะ

นัดเดียวปุ๊บก็เนี่ยก็หันมาดูอ้าวฉันนอนอยู่ไปยาวเนี่ยนอนอยู่นี่

ฉันก็มายัดยาตายมาทำงี้ทำงี้
นี่ไงเห็นไหมบอกว่าเขย่าตัวใหญ่เลยอะ

ก็รู้ว่าคุณปู่เอาอาวุธปืนมาเช็ดทำความสะอาดแหละ
หลังจากนั้นคุณปู่แกก็คันตรงหูไง

แล้วกระสุนมันก็โป้งมันก็ลั่นเข้าที่หูด้านขวา
ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะผ่าชนะสูตรวิถีกระสุนปืน
แล้วก็จะส่งศพให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไป

ถ้าต้องอยู่ใกล้ปืนแล้วจะเอามาเช็ดเอามาขัดอะไร
ก็อย่าลืมเอากระสุนออกก่อนด้วยนะ